ล่าระทึกโจรลักรถกระบะนะฮะ
แล้วก็ถอยชนตำรวจสุดท้ายไม่รอด
เป็นเหตุการณ์ระทึกคุณมีภาพจากกล้องหน้ารถให้ดูด้วย

พเมืองลบบุรีขับรถไล่ลาบ

ซึ่งจริงเป็นรถที่ถูกขโมยมานะคุณนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมืองรบบุรีสิงห์บุรี
ที่ตำบลโกโกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
คนร้ายเนี่ยก็คือนายนัฐกิจกองจำปีฮะ
ก่อเหตุขโมยรถกระบะสีขาวทะเบียนเก้ากไก่
ตปตักห้าสามเจ็ดแปด กรุงเทพมหานคร
เจ้าของเขาจอดไว้ริมทางแถวถนนเทพกษัตรี

แล้วก็เดินไปเที่ยวงานประจำจังหวัดนะครับ
พอกลับมาไม่เจอรถของตัวเอง
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วฮะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชุดสืบสวน

ที่ก่อเหตุโจรกรรมรถต่อเนื่องพอดี
พบชายต้องสงสัยนั่งรถเก๋งมาลงใกล้กับรถกระบะ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุขโมยรถกระบะ
เจ้าหน้าที่พยายามเข้าจับกลุ่มตั้งแต่คนร้ายขโมยแล้วนะฮะ
แต่คนร้ายไหวตัวทันขับรถกระบะคันนี้

จนเจ้าหน้าที่ต้องไล่ตามประกบหน้าประกบหลัง
คนร้ายก่อเหตุฮะถอยชนรถของเจ้าหน้าที่
แต่สุดท้ายถามว่ารอดไหมคนร้ายไม่รอดมือตำรวจนะฮะ
สามารถจับกลุ่มตัวนัฐกิจได้พร้อมทั้งขยายผล
จับกลุ่มนางสาววันเพ็ญศรีนาคผ่องที่ขับรถเก๋ง
มาส่งนายนัฐกิจในการก่อเหตุด้วยนะครับ
นายนัฐกิจให้การยอมรับสาภาพนะ
แล้วก็ตรวจสอบประวัติพบว่าเคยก่อเหตุ
ลักทรัพย์รถยนต์ในพื้นที่ลบบุรีแล้วหลายคัน
แล้วก็ยังเคยต้องโทษคดีลักรถมาก่อนหน้านี้นะครับ
ออกจากเรือนจำช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เอง

ซึ่งคนร้ายขับถอยชนรถตำรวจนั้นก็เสียหายเหมือนกันคุณ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองลบบุรีนะครับ
จะดำเนินการซ่อมแซมให้นะฮะ
อาจจะต้องมีการเรียกประกันแหละนะเขาคงมีประกันของเขานะ
ส่วนรถตำรวจเองก็เสียหายยับเหมือนกันคุณดูสิ
รถตำรวจเสียหายหนักกว่านะหนักกว่ารถกระบะที่ถูกขโมยมานะครับ
และทีนี้ก็ต้องไปฟ้องแพ่งเรียกความเสียหายจากผู้ก่อเหตุต่อไป
นี่อุปกรณ์ในการงัดแงะอะไรของเขามีปืนด้วยนะคุณนะ
แต่ไม่น่าจะเป็นปืนจริงนะครับ